สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้บันเทิงไทยรัฐมีแขกพิเศษนะคะ
นั่นก็คือคุณแอดคาราบาลนั่นเองค่ะมาพร้อมอัลบั้มถึงสองอัลบั้มใหม่ด้วยกันนะคะ
มีความพิเศษตรงไหน เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่แอ๊ด
สวัสดีครับน้องขวัญครับ ค่ะพี่แอดคะความพิเศษในอัลบั้มนี้
เมื่อกี้มันแอบแววมาว่ามันไม่ใช่เพลงเพื่อชีวิตแต่ว่าเป็นการออกอัลบั้มเพลงลูกทุ่งพี่
จุดเริ่มต้นตรงนี้มียังไงมายังไงคะ คือจุดเริ่มต้นเริ่มจากที่มูลมูลนิธิ
ได้นำครอบครัวของพี่เป้าสายันสัญญา มาแถลงข่าว คอนเสิร์ตคาราบาว
ที่เล่นที่วัดไร่ขิงครบรอบสี่ปี ของรำลึกถึงพี่เป้าสายันสัญญา
ค่ะ นั่นเลยเป็นจุดประเด็นที่ทำอยากผมอยากจะร้องเพลงลูกทุ่งบ้าง
ก็ร้องเพื่อครอบครัวพี่เป้า ครับก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา ค่ะ
แล้วเพื่อชีวิตกับเพลงลูกทุ่งอะพี่มันค่อนข้างที่จะเอ๊ะคนละแนวกันเลยนะคะเออ
จริงแล้วเพลงเพื่อชีวิตกับลูกทุ่งเนี่ย
เหมือนที่อาจารย์ชลธีท่านว่านะครับมันมันมีเส้นบางๆ
มันเหมือนคนพ่อเดียวกันแต่คนละแม่เท่านั้นเอง เนื้อหามันใกล้ใกล้เคียงกัน
แต่เรื่องแต่เวลา present ออกมาเท่านั้นแหละ มันอยู่ที่ไป
ถ้าแม่อยู่ตามท้องนาเสียงลูกทุ่งก็จะออกมาเยอะ

คุณผู้ชมคะที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเลย เนื่องจากพี่แอดค่ะ ก็ศึกษาเพลงพี่เป้า
ศึกษาไปก็รู้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
ที่ทำให้เกิดสายันสัญญาบนโลกบนโลกเพลงลูกทุ่ง
ก็คืออาจารย์ชลธีทานท
การทำงานกับอาจารย์ชลธีเป็นยังไงบ้างคะ?
ผมได้แต่งเพลงเทวดาเพลงขึ้นมา
แล้วก็ได้นำบทเพลงที่อาจารย์ชนละที
มอบหมายให้ว่าอยากให้ร้องเพลงนี้เหล่านี้
แต่ผมก็คัดอีกคัดในแบบที่ผมชอบ
ทั้งหมด สิบสี่ เพลงนะครับ
เพลงที่สิบสี่เนี่ยอาจารย์บอกว่าให้ผมทำเป็นแบบคาราบาว
เพราะเป็นเพลงที่ถูกแบนก็คือเพลง ค่ะ
จริงมันไม่มีอะไรหรอกครับมันถูกแบนเพราะว่าเนื้อหาไปพาดพิงกับพระพุทธศาสนา

มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ผมก็เลย ขออนุญาตอาจารย์เปลี่ยนเพลง
เปลี่ยน ท้ายเพลงซึ่งท่านก็ยอมบอกเอาเลยตามใจแอดเลย ค่ะ
ผมก็เปลี่ยนให้มันเป็นเรื่องสังคม ก็เลยชื่อเพลงเงินสั่งมา
เป็นเพลงที่สิบสี่ที่ผมเพลงสุดท้ายที่ผมทำในแบบ คาราบาว
สองอัลบั้มนี้ค่ะได้ข่าวว่าพี่แอดตั้งใจที่จะนำรายได้ทั้งหมดด้วยนะคะไป
ครอบครัวของพี่เป้าสายันรวมถึงจะมีการแบ่งปันให้กับครูชลธีทานทองด้วย

ก็ ตั้งใจแบบนั้นจริงๆครับคือว่าผมเองก็ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ
ก็อยากให้ให้ อยากได้อยากได้ร้องเพลงครับอยากได้ร้องเพลงลูกทุ่งอยากได้ทำเพลง ครับ
ส่วนทางวอร์เนอร์เขาก็จัดการ เรื่องเรื่องเรื่องทำออกมาขายแต่รายได้ก็ยกให้
พี่แอดค่ะฝากถึงอัลบั้มให้กับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ ทางบันเทิงไทยรัฐนะ
ครับสำหรับเดือนมีนานี้ผมก็ขอฝากอัลบั้มชุดแรกนะครับ
รักสายันน้อยๆแต่รักนานๆโดยสายันยืนยงเป็นชุดแรกนะครับที่ออกในเดือนมีนา
แล้วแล้วในเมษานี้จะออกเทวดาเพลงนะครับ ซึ่งจะเป็นอัลบั้มที่สองในสไตล์ลูกทุ่งแท้ๆเลยนะครับ

วันนี้เราขอบคุณพี่แอนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ครับสวัสดีครับ
ครับ
ถือว่าเป็นจังหวะดีนะคะออกมาช่วงเทศกาลสงกรานต์คุณผู้ชมค่ะ
ก็จะได้ฟังเพลงของพี่แอดนะคะในสไตล์ลูกทุ่งนะคะก็สนุกสนานกันในช่วงวันสงกรานต์นั่นเองนะคะ
อย่าลืมนะนะคะเขาก็จะวางอัลบั้มแล้วนะคะในช่วงของเดือนมีนาแล้วก็เมษาห้ามพลาดกันนะจ๊ะ ใช่